เขาบอกว่ามีอาการแพ้หลังจากที่ทั้งไปฉีดวัคซีน
และมีอาการแพ้มีอาการเกิดขึ้น

ลกฮะเพราะแต่ก่อนเราเคยได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
และอาจจะมีอาการไข้อาการไอหรืออาการอื่น

เธอบอกว่าเธอตาแดงตาอักเสบแล้วดูตรงเปลือกตาของเธอสิครับ

เธอก็มีการโพสต์ลงในโลกโซเชียล
คุณดูถ้าแดงแบบนี้มันแดงน่ากลัวมากนะ
ใช่นี่คุณสืบสกุลที่ผ่านมาเราเล่าข่าวมา

เธอโพสต์คลิปถ่ายใบหน้าของเธอเต็มหน้าเนี่ยนะฮะ
ดวงตาของเธอเป็นสีแดงกล่ำเลย
ขอบตาทั้งข้างในตาแล้วก็หนังตาเนี่ยนะครับ
มีน้ำตาไหลออกมาคลออยู่ในลูกตาตลอดเวลานะครับ
พร้อมกับข้อความที่ระบุว่า

โดยไม่ได้มีการอธิบายที่มาที่ไปของอาการดังกล่าวนี้นะฮะ
หลายคนเห็นเข้าก็ตกอกตกใจฮะ
เพราะอยากจะรู้ว่าเธอเป็นอะไรกันแน่นะครับ
บางคนตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะ
เอฟเฟคของแอปหรือเปล่า
มีการแต่งรูปแต่งแอปอะไรหรือเปล่านะครับ
กระทั่งมีคนที่รู้จักเธอเข้ามาตอบในคอมเมนต์บอกว่า
เจ้าของคลิปเธอติดโควิด สิบเก้า
เป็นรุ่นน้องของแฟนที่ทำงาน
มีอาการหนักหนึ่งในล้าน

ต่อมาเจ้าตัวได้มีการโพสต์คลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
บอกเล่าถึงอาการที่เกิดขึ้นกับตัวเธอเอง
หลังจากที่เธอติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เธอบอกว่าเธอนั้นมีอาการไข้ขึ้นสูงมาก
ก็เหมือนอาการที่คนทั่วไปที่ติดโควิด สิบเก้า เจอนะครับ
แต่ทีนี้อาการที่ไม่เคยรู้มาก่อน
ว่าจะเกิดกับผู้ติดโควิด สิบเก้า ก็คือตาตาอักเสบขนาดนี้
ซึ่งหมอได้ให้ยาฆ่าเชื้อและยาหยอดตา
ทำให้ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนี่ขนาดดีขึ้นแล้วนะคุณนะ

ยังฉ่ำยังแดงแบบนี้เลยนะครับ
แต่ทีนี้เขาบอกว่ามองเห็นอะไรไม่ค่อยชัด

มันเบลอไปหมดเลยนะฮะมันมองไม่ชัดเลยนะฮะ

แต่ว่ามันจะอยู่แต่ช่วงข้างบนนี้ทำให้ปวดตรงระหว่างคิ้ว แล้วก็ตาอักเสบตอนนี้หมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ให้ยาหยอด

แล้วก็ขอให้เธอนั้นหายเร็วนะฮะ

เพิ่งรู้เลยนะว่าคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าจะมีอาการแบบนี้ด้วย
บางคนก็แนะนำบอกว่าให้หยุดใช้มือถือ
เพื่อที่จะพักสายตาสักพักหนึ่งดีกว่านะครับ
แล้วก็สำหรับอาการตาแดงที่เกิดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้น
ทีมข่าวของเราก็ไปเจาะข้อมูลเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
เพราะว่าเราได้พูดคุยกับแพทย์หญิงวรรณรัฐสาธิตพิธกุล
เป็นอนุกรรมการวิชาการชมรมกระจกตา
และการแก้ไขสายตาแห่งประเทศไทย
คือท่านก็เคยให้ความรู้เรื่องนี้นะผ่านเพจสุขภาพตา
โดยราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย

บอกว่าสารคัดหลังจากดวงตาสามารถเป็นได้ทั้งแหล่งกระจายเชื้อ
และเป็นจุดรับเชื้อโควิด สิบเก้า
ดังนั้นควรรักษาความสะอาดระมัดระวัง

เพื่อป้องกันการติดเชื้อและการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่นนะครับ
ซึ่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า บางรายมีอาการตาแดงน้ำตาไหล
มีขี้ตาเยอะเจ็บตาหรือเปลือกตาอักเสบด้วย

เพราะเปลือกตาเธอแดงปั๊ดเลยนะฮะ
นี่อาจจะเป็นอาการนำก่อนอาการทางระบบทางเดินหายใจ

หรืออาจจะเป็นอาการแสดงเดียวของโรค
ขึ้นตาได้อย่างเดียวอาการอื่นอาจจะไม่เป็นก็ได้
ส่วนการรักษาแน่นอนว่าโควิดสิบเก้าเราก็ต้องรักษาตามอาการ
ร่วมกับการรักษาความสะอาดเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ
เพราะว่าติดโควิดสิบเก้าอยู่นะครับ
โดยทั่วไปอาการทางตาจากโควิด สิบเก้า เนี่ยมักจะหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์

นี่คือข้อมูลของทางอาจารย์หมอเขานะครับ
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ยังอยู่ระหว่างการติดตามความคืบหน้าอาการป่วยของผู้หญิงรายนี้

ซึ่งเรารับทราบข้อมูลมาว่าเธอได้รับการรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
แล้วก็ถือว่าอาการพอสมควรอยู่นะคุณนะ
เพราะต้องอยู่ในห้องความดันลบซึ่งทางแพทย์ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีคนแชร์เรื่องของทั้งอาการการแพ้วัคซีนหรือว่าอาการที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ออกมาเรื่อยๆเหมือน
กันนะ ใช่ค่ะบางทีพวกแบบนี้เราก็ต้องศึกษาต้องดูข่าวไว้เผื่ออาการต่างๆพอมันเกิดขึ้นกับเราเราจะได้สังเกตตัวเองด้วย ใช่ครับ